ผัวกับเมีย ตีกันอะไรแบบนี้ค่ะบางที เลิกรากันแล้วอาจจะเลิกรากันไม่ดี โอ้ ค่ะ
อันนี้บอกเลยว่าเธอเอามาฉันเอากลับไม่โกง
ยังไงล่ะ เออตีรถกันพังยับทั้งสองคัน
ทั้งผัวและเมียดูสภาพรถก่อนเลยสิ่งแรก
สิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะ
คือตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาเขาบอกได้รับแจ้งเหตุอันวุ่นวายนี้
ผัวเมียทะเลาะกันอยู่ที่ไหนถนนสายวิทยาเสนา

ไปถึงเอ้าเฮ้ยสภาพรถเป็นแบบนี้กระจกแตกอย่างนี้
ไม่ใช่คันเดียวนะคะเป็นสองคัน
คันนั้นเขาบอกว่าเป็นของภรรยาส่วนคันนี้อีกคันหนึ่ง
อันนี้ค่ะก็สภาพเป็นแบบนี้
เป็นของตัวสามียี่ห้อนิสันสีบรอนทอง
เขาบอกว่าเอาจริงรถสองคันนี้อยู่ไม่ได้ห่างไกลกันมากเลยครับ
แล้วสภาพของรถสองคันคุณดูดิถูกทุบกระจกแตกแบบทั้งกระจกข้าง
กระจกหลังกระจกหน้าเฮ้ยทำอะไรกันประมาณนี้เลยเหรอ
ดูนี่เนี่ยแทบเหมือนรถไปชนมาเอาง่าย นะแล้วมีคนเจ็บในงานนี้ด้วย โอ้ดูสิ
คนเจ็บคือนางสาวหัดไทยชนกนะคะอายุยี่สิบแปดปีก็คือคนที่เป็นเมียนั่นแหละค่ะ
แต่ว่ามีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ส่วนคนที่ไปทำร้ายเมียตัวเองก็ชื่อว่านายเอก
ทางน้องสาวของตัวผู้บาดเจ็บก็คือน้องสาวของฝ่ายภรรยาเล่าแบบนี้บอกว่า
ก็พี่สาวเนี่ยกับนายเอกเอาจริงอยู่กินกันมาสองปีนะตำรวจ
มีลูกกันหนึ่งคนแล้วก็เพิ่งที่จะเลิกรากันไป
เพราะอะไรเพราะพี่เขยหนูว่าเอาแต่ติดยาเสพติด
ชอบทำร้ายพี่สาวเป็นประจำแล้วก็เจ้าชู้มีผู้หญิงคนอื่นด้วย
ถามว่าเอ้าก็เราเลิกกันไปแล้วไม่ฉลอ

เขาบอกว่าตัวน้องสาวเล่าแบบนี้
ก็วันที่เกิดเรื่องพี่สาวขับรถมากับลูก
จริงลูกอยู่ในรถด้วยนะ
นายเอกเนี่ยเหมือนกับเหมือนอยู่บ้าน

ค่ะจากนั้นในเอกเอาค้อนมาทุบรถ
เสียมไปฟาดหัวพี่สาวหนูจนเจ็บ
แล้วก็คิดว่าอาจจะคลุ้มคลั่งจากยาเสพติดด้วย

แต่เพื่อนของนายเอกกลับให้การกับตำรวจอีกแบบนึงซะงั้น
บอกแบบนี้ว่าโหคุณตำรวจ
เรื่องของเรื่องมันไม่ใช่ว่าจะมาเจออะไรกันโดยบังเอิญอย่างนั้น
ในเอกเพื่อนผมขับรถมากับผู้หญิง

อายุเนี่ยก็ยังน้อยอยู่เลยสิบเจ็ดสิบแปดปี
แล้วบังเอิญอดีตเมียของนายเอกขับรถตามมา

เมียของนายเอกเนี่ยใช้ไม้ไปทุบกระจกรถของเพื่อนผมก่อน

วิ่งเอาค้อนเนี่ยไปทุบกระจกรถอดีตเมียเอาคืนเหมือนกัน
ทุบมาทุบกลับไม่โกงว่างั้นเถอะ

มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้ด้วยนะคะ
เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากนั้นเสร็จ

แล้วมีคราบเลือดด้วยคุณนะคะ
เขาบอกว่าพอทุบกันไปทุบกันมา

ตัวผัวนี่แหละเอาเสียมตีหัวเมียแตก
แล้วก็ขี่รถหนีไปพร้อมกิ๊กสาว

ตำรวจก็ไปเจอกับเมื่อกี้ละค่ะค้อน

มีอุปกรณ์เสพยาเสพติดเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวจะตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ ครับ